สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้ก็มีข้อสรุปเพิ่มเติมมาสำหรับการเตรียมทีมชาติ
แน่นอนครับมันมีความทับซ้อนกันสองทัวร์นาเมนต์นะครับก็คือซีเกมรวมถึงบอลโลกรอบคัดเลือก
จริงก็ต้องเตรียมทีมควบคู่กันไปในช่วงเดือนพฤศจิกายน
เพราะว่าสองรายการนี้แฟนก็คงจะคาดหวังมาสมควรดังนั้นการแบ่งตัวผู้เล่นจากชุดใหญ่มาสู่ชุดซีเกมนั้นก็มีข้อสรุปมาเบื้องต้นนะครับ
แต่ก็ต้องรอทางอากิระนิชโนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งครับ
คือซีเกมเนี่ยจะใช้นะครับนักเตะรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีแล้วก็สามารถส่งชื่อได้นะครับเพียงแค่ยี่สิบคน
ซึ่งผู้เล่นในชุดใหญ่ที่สามารถอยู่ในข่ายเล่นซีเกมได้ก็คือสุปโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญาสุภรัตน์เหมือนตาและสุภชัยใจเด็ด
แต่ว่าอากิระนิชิโนะจะเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าจะวางแผนเรื่องนี้อย่างไร เนื่องจากว่าชุดใหญ่จะเสร็จจากเกมบอลโลกรอบคัดเลือก
นัดสุดท้ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะต้องบุกไปเยือนเวียดนามคือวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
ส่วนซีเกมครับตามโปรแกรมวันแรกเนี่ยยี่สิบหกพฤศจิกายนซึ่งจะเป็นเวลาห่างกันเพียงเจ็ดวัน
และเป็นเวลาที่กระชั้นชิดพอสมควรการเตรียมทีมเนี่ยคงซ้อมร่วมกันได้นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตอนที่แยกชุดจะทำอย่างไรส่วนเรื่องของสตาฟนะครับ
ชุดซีเกมเนี่ยจะเริ่มเรียกผู้เล่นนะครับหลังจากจบเกมไทยลีกนัดสุดท้ายวันที่หกตุลาคมซีเกมจะซ้อมมาทันทีครับ
ก็จะมีการแจ้งกันซึ่งนิชิโนเนี่ยจะให้สองผู้ช่วยอย่างทางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดและก็โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานลงไปช่วยดูชุดซีเกม
แทนที่ของโค้ดระอิสระศรีทโรนะครับเพราะว่ามีอีกหนึ่งชุดผมลืมไป
ยูสิบเก้าแข่งขันเหมือนกันครับไปชิงแชมป์เอเชียที่กัมพูชา
ในช่วงเวลานั้นพอดีครับดังนั้นจะมีสามชุด สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็ชุดใหญ่
โดยชุดซีเกมนะครับไทยเนี่ยก็เป็นแชมป์เก่านะครับ
เวียดนามลาวสิงคโปร์แล้วก็บลูไนนัดชิงของบอลชาย
จะแข่งวันที่สิบพฤศจิกายนหรือว่าก่อนพิธีปิดหนึ่งวันครับ
แต่ก่อนไปซีเกมก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนแล้วก็สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
จะไปเยือนเวียดนามต่อเนื่องสอง
เกมแห่งความมันนะครับพลาดไม่ได้เลยครับถ้าเราได้อย่าง
น้อยสี่แต้มเรามีโอกาสเข้ารอบถ้าหกคะแนนนี่ค่อนข้าง
สดใสกับโปรแกรมในปีหน้าที่เหลืออีกสามเกมเลยครับ
เพื่อเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายต่อไปครับ